อีกหนึ่งกรณีนะคะเกิดขึ้นกับทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายชื่อดัง
ช่วงนี้ทนายก็มีเรื่องมีราวอยู่นะ
เรื่องนี้ก็เรียกว่าสร้างความลำบากใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าทนายเกิดผลได้ไปช่วยติดตามคดีที่ชายหนุ่มถูกตำรวจยิงสกัด
ระหว่างที่มีการสกัดแก๊งวัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาส
แต่ว่าตัวของผู้เสียหายเองก็ได้รับความเดือดร้อน
คราวนี้ทนายเกิดผลเองก็ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของมีคนมากรีดรถเป็นรอยทางยาวกว่าครึ่งเมตร
ก็เลยต้องแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานีนะคะ
ในกรณีที่ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังไปแจ้งความเมื่อช่วงบ่าย
เมื่อวานนี้บอกว่าถูกคนร้ายใช้เหล็กขูดขีดรถเก๋งโตโยต้าสีดำจนเป็นรอยยาวครึ่งเมตร
หลังจากที่พาผู้เสียหายที่อ้างว่าถูกตำรวจล้อมรถแล้วถูกยิงจนบาดเจ็บ
มาพบพันธบทเอกพีรพลโชติกเสถียร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานีวันที่หกกรกฎาคม
เบื้องต้นมูลค่าความเสียหาย สองหมื่น บาทนะคะ ผมเชื่อว่าเหตุเกิดเชื่อว่าเหตุน่าจะเกิดที่นี่นะครับจึงได้มาแจ้งความเพื่อให้ ทางพนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่สภ.เมืองปทุมธานี สืบติดตามหาคนร้ายนะครับเพื่อมาลงโทษต่อไปนะครับ คือเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับทนายเกิดผลเนี่ยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม คือทาง ค่ะ
ของตำรวจสพเมืองปฐุมธานีเขาวางแผนเข้าจับกลุ่มกลุ่มผู้ครอบครองยาเสพติด
ทันทีที่คนร้ายเข้ามาถึงพื้นที่เป้าหมาย
ตำรวจในเครื่องแบบใช้ปืนยิงสกัดนะครับ
แล้วก็พยายามสกัดรถคันนี้
แต่ปรากฏว่ารถของคุณบันทกรอัศวงศ์อารยะ
เป็นคนทั่วไปเขาขับรถมาเพื่อจะรับประทานอาหารร้าน

แต่ปรากฏว่าถูกลูกหลงจากกระสุนที่ตำรวจยิงสกัดคนร้ายยาเสพติด
ทำให้คุณบันทกรเขาได้รับบาดเจ็บ
นะครับแล้วเขาพยายามที่จะเข้าไปแจ้งความ
แต่ปรากฏว่าในช่วงนั้นอาจจะเกิดปัญหาเรื่องการแจ้งความ
เขาก็เลยร้องสื่อแล้วก็ร้องเข้าไปในโลกโซเชียล
จนกระทั่งทนายเกิดผลเข้ามาช่วยในคดีนี้
คือเรื่องนี้แบ่งเป็นสองสองสองเรื่องนะแยกเป็นสองหัวข้อหัว
ข้อแรกเรื่องแรกก็คือคดีของนายบันทกร
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องรถของทนายเกิดผล
ว่าเข้าไปช่วยเหลือคดีนี้แล้วมีคนมากรีดรถหรือเปล่า
ก็จากคดีนายบันทกรเสร็จแล้วทนายเกิดผลเขาเข้าไปช่วย
ทนายเกิดผลเขาดันไปโพสต์ข้อความหนึ่ง
ในโลกโซเชียลในเฟสของทนายเอง
บอกว่าทางตำรวจสพเมืองปฐุมธานีไม่รับแจ้งความ
แล้วก็เมื่อวานนี้วันก่อนได้เข้าไปเจรจากันกับตำรวจแล้ว
ก็เข้าใจกันดีแล้วว่าจริงแล้วตำรวจเขาก็รับแจ้งความนะ
เขาพร้อมจะช่วยเหลือเต็มที่นายบันทกรไม่ได้ปล่อยประละเลย

มันเลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะแล้วรถที่ทนายเกิดผลเนี่ย
กรีดมันจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า

แต่ว่าเรื่องความคืบหน้าของคดีนายบันทกรนี้นะคะ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บเนี่ย
นายเกิดผลก็บอกว่าเมื่อคุยกับตำรวจแล้ว
ทางผู้กำกับสพปฐุมธานีรับปากนะ

ถือว่าหมดหน้าที่ในการช่วยเหลือในบันทกร
เพราะตอนแรกก็ได้รับข้อมูลเพียงด้านเดียว
ก็คือเข้าใจว่าคดีนี้ไม่มีความคืบหน้า

ได้โพสต์ข้อความหมินประมาทผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนั้น
ทนายคนดังบอกว่าเป็นดุลยพินิษฐ์ของตำรวจ

ซึ่งในส่วนของข้อความที่โพสต์ไปแล้ว

บอกว่าที่ไปโพสต์เหมือนกับไปจอดที่จอดรถผู้กำกับ

วันที่เกิดเหตุก็มีสื่อมวลชนมาด้วย
อุตส่าห์สำรองที่จอดรถเอาไว้ให้

แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุทางผู้กำกับเองก็ตั้งข้อสงสัยว่า
เกิดเหตุที่สอนอจริงหรือเปล่าที่โรงพักจริงหรือเปล่า
เพราะว่าถามทนายว่าไปหลายที่หรือเปล่า
คือทนายไปเจอหลังที่จะขับออกมาจากโรงพัก
จอดที่สถานีสถานีหนึ่งแล้วก็เพิ่งเจอรอย
แต่ตำรวจก็บอกว่าน่าจะแต่ทนายบอกเองว่าน่าจะเจอที่ตรงโรงพักนี่แหละ
นะฮะต้องตรวจสอบกันต่อไปนะฮะ